ทำไมไถช้าผิดปกติขับไปไหนหรือเปล่า
อันนี้เขาเรามีอะไรจะชี้แจง
อันนี้วันที่พ่อไปไถมันต้องเปรียบปรับหน้าดินก่อน
เพราะว่ามีน้ำที่นาตรงนั้นมันจะท่วมตลอด

เราจะปรับหน้าดินถมหลุมตรงนั้น ให้มัน เรียบ

ทำให้ช้า
ทำให้ช้าเพราะว่าเราจะปรับหน้าดินให้มันเสมอกัน
การที่เขาเอามาเปรียบเทียบชาวนาธรรมดาไถได้ชั่วโมงครึ่ง
แล้วพ่อถ่ายช้าพ่อว่าแบบนี้เปรียบเทียบเกินไปไหม

ถ้าไถธรรมดามันก็จะเวลานั้น
เพราะว่าพ่อน่ะต้องปรับถมดินถมหลุมที่น้ำซ้อ

การไถนาอะไรปัจจัยอะไรที่ทำให้ช้าบ้างครับ
อย่างรถไถพ่อมีหางสี่ฝานจะสี่อัน
อย่างรถไถคนอื่นเขาจะมีห้าอัน แต่มัน
มันจะถ่ายง่ายกว่ามันจะเร็วกว่า

สภาพดินวันนั้นถ่ายยากไหมครับ
ยากครับเพราะว่ารถพ่อมันเป็นหางสี่
ฝานบุกเบิกต้องค่อยไถครับ
อันนี้ทำไมเราพูดชัดเจนเลยเพราะว่าเรามั่นใจขนาดนั้นเลย

แปลว่ายืนยันว่าไม่ได้แวบหายไปไหนแน่นอน ไม่มี
ไม่มีแวบครับเพราะว่าพ่อต้องปรับดินถม ที่ที่มันเป็นหลุม

ระหว่างถ่ายอยู่เนี่ยได้ขับรถขึ้นไปบนถนนขับไปขับมาบ้างไหมฮะ
ไม่ครับเพราะว่าไถตรงนั้นเสร็จเราก็ต้องขึ้นไปอีกแปลงหนึ่งข้ามถนนขึ้นไป

ไม่ได้แวะไปไหนแม่โทรมาก็ยังไถไม่เสร็จเหลืออีกสองไร่กว่า
เพราะฉะนั้นยืนยันชัดเจน

มั่นใจครับเพราะว่าพ่อก็มีโทรศัพท์ อยากไปขอแบบ ทำลายเพราะ ขึ้นโทรศัพท์พ่ออยู่ไหนก็ไปขอดูได้เลยครับ
ถ้าจิตติดใจเนี่ยว่าแอบแวะไปไหนไปขอตรวจโทรศัพท์ขึ้นโทรศัพท์ได้เลย
ได้เลยครับพ่อถือโทรศัพท์ตลอดครับ
เพราะวันนั้นรับสายคนเดียวจากแม่ชมพู่ ที่โทรโทรเข้ามาว่า น้องหาย ให้รีบกลับบ้านด่วน ครับ
อันนั้นไม่มีครับเพราะว่าตอนนั้นมันโรงเรียนก็ปิดปิดโควิดแล้วก็พ่อก็สร้างบ้าน
เคยตีน้องชมพู่ไหมครับ?

มั่นใจว่าไม่เคยเลย อืม แล้วที่พยานเขาเห็นว่าเออ ไม่เคยครับ
พ่อต่อว่าน้องชมพู่โกรธเลยมั่นใจว่าไม่มีแน่นอน
มันก็มีบางครั้งที่น้องชมพู่ไม่ฟังเราต้องโกรธบ้าง
ตามภาษาลูกกับพ่อเราต้องสั่งสอนลูกบ้าง
ไม่งั้นลูกจะเหลือง แล้วก็ไม่ฟังเรา สั่งสอนวิธีไหนครับ
เราก็ดุแบบอย่าทำอย่างนั้นนะอย่างนี้นะครับ
ไม่ได้โกรธไม่ได้ทำจะตีลูกให้ตายอะไรยังไง ไม่มีครับ

เป็นลูกพ่อเดียวแม่เดียว เพราะว่าพ่อพบรักกับแม่ชมพู่เนี่ย
สูจิบัตรมีไหมครับทั้งสอง มีครับมีครับ
ยืนยันว่าเป็นลูกของพ่อกับแม่จริง ตรวจดีเอ็นเอก็ได้ครับ
ว่าเป็นกรุ๊ปของใครครับ คือไม่ไม่ไม่มีปัญหาไม่เครียดเรื่องนี้